ข่าวแรกคุณผู้ชมนะคะมาซูมกันดีกว่านะคะกับสาวน้อยคนนี้ต้องบอกว่าเป็นสาวน้อยเงินล้านไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่บอกเลยนะคะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเนี่ยแหละค่ะตามภาพที่เห็นหน้าจอค่ะต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีทองปีปังของเธอจริงค่ะ

พอล่าสุดขับรถแห่ไปเปิดทำการแสดงร้องแบบสดเลยนะ
หน้าศาลเจ้าปู่หลุบจังหวัดขอนแก่น
เพื่อเป็นการแก้บนหลังคนในทีมล้มป่วยหนักเลย
เนี่ยจึงได้ตั้งใจภาวนาขอพรปู่เลย
ขอให้คนในทีมหายป่วยไวและไม่น่าเชื่อ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเออ
อาการโคม่าดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์
พร้อมกันนี้เธอยังได้ขอพรปู่นะคะ
ให้ผลงานของเธอเนี่ยปังคุณผู้ชมค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล

น้องเนี่ยล้วงปิงปองขอโชคจากปู่มาด้วย

แต่ยังใจดีมาบอกว่าล้วงได้เลขอะไรกับเราด้วย
อยากรู้ไหมว่าได้เลขอะไรเดี๋ยวจะบอก

มาพร้อมกัน หกสามเก้า
ล้วงลูกปิงปองจากหน้าศาลปู่หลุบ

ใช่นะคะก็เป็นตัวเลขที่ต้องจดสถิติกันไว้นะคะ
มาปิดท้ายกันที่หมอลำสาวตัวแม่แม่บัวผันทังโซ
เมื่อวานนี้ด้วยค่ะเดินทางไปทำบุญที่วัดราชสัทธาธรรมหรือว่าวัดบางชันค่ะ
ไปไหว้องค์ท้าเวสวรรณนะคะแล้วก็ล้วงลูกปิงปองจากหายทองคำนำโชคค่ะ
ส่งตรงมาให้แฟนรายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ
เลขที่ล้วงได้ก็คือเขามีสามหายใช่ไหมคะสามตัวเลขไปเลยจ้า

ใช่แต่แม่บัวผันบอกว่าลูกปิงปองที่เขียนเจ็ดเนี่ยอีกด้านเขาเขียนสองนะ
แม่ก็ว่าแม่ก็เงินงงคือกัน
วนกลับไปกลับมาเจ็ดสองปฏิโทปฏิทางหรือว่าอาจจะเป็น

แล้วแต่ความเชื่อนะคะนอกจากนี้นะคะยังจุดทูปตัวเลขด้วยค่ะ
เต็มเลยดีกว่านะคะ นี่เลยค่ะ หน้าจอเปิ้นเวิร์นเปิ้นเวิร์น
แต่ว่าใดเลขท้ายแล้วแต่คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะคะ
มันสิเป็นหนึ่งสิเป็นสามมันกองกองขี่ขี่กันอยู่หรือเปล่า
ก็แล้วแต่สายตาของแต่ละคนแมนนะคะ
เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนเห่งวันที่หนึ่งทุกคนรวย รวย